เร่เข้ามาเร่เข้ามาข่าวใหญ่ข่าวดี
ข่าวดีเหรอตายแล้วตื่นเต้น
กับการกลับมาแจกต่ออย่างยิ่งใหญ่ของ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ผลตอบรับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี่ถล่มทลายนะ
แจกไปแล้วรถมอเตอร์ไซคอนด้านิวคลิกหนึ่งสองห้า หนึ่งร้อยคัน
และผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามท่าน
โอ้โหงั้นคอนเฟิร์มกันเลย
ยืนยันคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจนแล้วว่า
คาราบาลแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าให้รีบส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองกันเข้ามาตั้งแต่วันนี้ได้เลย
ใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปส่งมาลุ้นกัน
ตื่นเต้นนี่คือข่าวดีข่าวใหญ่เลยนะแล้วย้ำของรางวัลชัดอีกครั้งนะคะว่า
นี่ทั้งหมดนี้เราจะแจกนะคะแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
มูลค่าของรางวัลตั้งแต่ต้นปีรวมกว่า สิบหก ล้านบาท
และกติกาเหมือนเดิมง่ายเพียงแค่เขียนบีบส่ง
สำหรับฝาคาราบาลแดงเขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ฝาคันโซคุณสองเขียนคำว่าตับทั้งหมดนะคะพร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือลงบนกระดาษนะคะจากนั้นพับใส่ใต้ฝาแล้วบีบ
บีบมาให้แน่นและส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
บอกแบบนี้อย่าช้าเพราะว่าเราแจกกันทุกวันติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการ
ตลอดข่าวเวลาเก้าโมงครึ่งนะครับเครื่องดื่มคาราบาลแดงราคาสิบบาทเท่าเดิม
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ
ไม่อยากให้พลาดเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคุณสองแล้ว
ส่งฝามาลุ้นล้านกันได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อย

บาวแดงสิบบาทลุ้นล้าน
ราคาเดิมแต่ได้ลุ้นมากกว่าเดิม